ไม่รู้เป็นอะไรนะคะแก๊งลักเด็กอารวาสหรือยังไงไม่ทราบ
ใช่ไหมคะว่ามีรถแปลกเข้าไปในชุมชน
ที่จังหวัดชนบุรีใกล้เข้ามาอีกนิดนึงค่ะ

อันนี้คือสิ่งที่เด็กเนี่ยบอกกับผู้ใหญ่มาดูเรื่องนี้กันค่ะ
เพราะว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเขาบอกภาวะกันทั้งชุมชนเลยค่ะ
เด็กหญิงอายุเก้าขวบบอกว่าโดนรถตู้สีขาวจับตัวแล้วนำออกมาปล่อย
เตือนบอกว่าให้ระวังลูกหลานที่บ้านอย่าให้เล่นข้างทางนะคะอย่าปล่อยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลห้างสูงอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชนบุรีนะคะ
น้องนัทธริกาอายุเก้าขวบเป็นคนที่ถูกพาตัวขึ้นรถตู้นี่แหละค่ะ
ตอนที่ไปนี่น้องก็ยังหวาดกลัวนะคะ
แม่เนี่ยบอกว่าเกิดขึ้นช่วงบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นของเมื่อวานนี้
เธอไม่อยู่เธอไปหาหน่อไม้ในป่า
ลูกสาวกับหลานสาวก็อยู่กันสองคน
พอมาถึงบ้านเนี่ยโอ้ลูกสาวท่าทีเปลี่ยนไปเลยอยู่ในอาการขวัญเสียตื่นกลัวนะคะ
ก็พยายามนะคะจนกระทั่งถามจนกระทั่งถึงสองทุ่ม
ก็รู้ว่าที่กลัวเนี่ยเพราะว่าถูกคนแปลกหน้าเข้ามาตีสนิท
แล้วก็ชักชวนขึ้นรถตู้นะคะพยายามขัดขืน
แต่ว่าผู้ชายสองคนจับแขนของน้องคนละข้างแล้วนำตัวขึ้นรถตู้ไป
แล้วไม่ได้ไปคนเดียวหลานสาวอีกคนนึงชื่อน้องมิว
น้องมิวเนี่ยหนึ่งขวบกว่าก็ถูกผู้ชายอีกคนนึง
อุ้มขึ้นรถตู้ไปด้วยคัน เดียวกันนั่นแหละนะคะ อ่า
ในรถเนี่ยมีเด็กอายุใกล้เคียงกันนะคะ
กับลูกสาวเป็นผู้ชายสามคนเด็กหญิงอีกสามคน
ระหว่างอยู่ในรถน้องบอกว่า
คนที่อยู่ในรถบอกว่าอย่าบอกใครนะไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนตี

ถามด้วยว่าที่บ้านมีเด็กอยู่อีกไหม

คนขับรถตู้ก็เลยขับวนกลับมาที่หน้าบ้าน
แต่ต้องบอกว่าถ้าเป็นอย่างที่น้องเล่านะคะ

น้องบอกว่าแขนของน้องเนี่ยไปโดนปุ่มเปิดล็อกประตูค่ะ

น้องก็เลยอุ้มหลานสาววิ่งลงมาจากรถ
นี่ค่ะเด็กเก้าขวบอุ้มเด็กหนึ่งขวบลงมาจากรถ
มาขอความช่วยเหลือจากป่าเอาไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ลองให้ไปถามว่าน้องไปไหนมาไปกับใครมา มีคนพาไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาถามน้องตอนแรกน้องก็ไม่พูดอะไรเพราะเหมือนกับเขากลัว นานไหมกว่าเขาจะยอมปิดปากพูด ก็ประมาณชั่วโมงกว่าอยู่ค่ะ นี่แหละค่ะ คือคนเป็นแม่เนี่ยนะคะบอกว่าไม่เธอเชื่อว่าลูกสาวไม่โกหก

ลูกยังร้องไห้และยังสั่น

กลัวอยู่เลยนะคะแล้วก็บอกด้วยว่ารถที่เอาตัวน้องไป
เป็นรถตู้สีขาวกับรถเก๋งมีไฟไซเลน
ข้างในรถตู้มีผู้ชายห้าคน
นี่นะคะก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน

ตำรวจก็คงจะต้องไปตรวจสอบหารถต้องสงสัยต่อไป
แต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงอันนี้ต้องตรวจสอบนะคะ
แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องจริงดิฉันก็คิดต่อ

เด็กชายสามเด็กหญิงสามอายุไล่เลี่ยกันนะคะ
ระวังนะครับอย่าปล่อยให้เด็กเล่นกันตามลำพังนะฮะ